คุณผู้ชมครับการเมืองช่วงนี้ต้องติดตาม
เพราะเรานับถอยหลังกันอยู่เรื่องของการเลือกตั้ง
ดังนั้นติดตามประเด็นทางการเมืองหลากหลายประเด็น
ประเด็นแรกนี้นายกรัฐมนตรีที่เดินทางไปที่พยาวและเชียงราย
เมื่อวานนี้ก็มีคนมาให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีกันเยอะในการลงพื้นที่
และมีคำถามมากมายจากสื่อมวลชนที่ถามนายยกรัฐมนตรี
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการที่จะคลายล็อกเพิ่มหรือว่าจะปลดล็อกไปเลย
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของภักดิ์เพื่อไทยที่เขาเริ่มเปิดตัว
รายชื่อที่จะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
ทีนี้พลเอกประยุทธ์จะถูกวางตัวไว้แบบไหนอย่างไรนะครับเอาฟังเสียงของนายยกรัฐมนตรีตอบเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะครับ ค่ะก็คงจะรับฟังอะนะ นั่นต่างคนต่าง
ฟังผมก็จะทนผมก็จะฟังให้มากที่สุดนะท่านก็พูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะกับการเลือกตั้งนะไม่ใช่พูดในทำนองที่ทำให้การเลือกตั้งนั้นมันมันเกิดความวุ่นวายสับสนโอลหม่านเพราะว่าประเทศไทยกำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องของการเปิดรายชื่อผู้เสนอตัวเป็นนายกสามคนแล้วพรรคไหนเสนอไปก็ก็ว่าไป
ในส่วนพักอื่นจะเสนอใครก็ว่ามาในส่วนของผมก็ยังไม่ได้เกี่ยวข้อง
เขาไม่ได้มีกำหนดเวลานี่นะว่าต้องเมื่อไหร่อะไรอย่างไร
ในตอนนี้นะเมื่อถึงเวลาถ้าผมจะเข้าไปเกี่ยวข้องทางการเมือง

นั่นคำว่าก็ว่ากันอีกทีว่ากันอีกครั้งนี่แหละฮะ
ถูกจับตามองอยู่เมื่อกี้เป็นคำให้สัมภาษณ์

ก็ตอบคำถามสื่อมวลชนเยอะเลยนะครับ
แล้วก็หมอดูพยาวที่บอกว่าจะเป็นนายกต่อเนี่ย

คำถามที่พวกท่านถามมาเนี่ยเว่นเวอร์เป็นเรื่องการเมืองทั้งสิ้น

ยังไม่ใช่เรื่องการเมืองผมมาพบปะประชาชนนะครับ

ส่วนการลงพื้นที่คอรมอสัญจรนายกรัฐมนตรี

ที่วัดพระแก้วอำเภอเมืองเชียงราย

เพื่อการพาณิชย์และอุตสาหกรรมแห่งชาติ

พร้อมกับร่วมกันกางร่มที่มีข้อความว่า
จะไม่กักบอกฮักลุงตู่นะครับนะครับก็
ซึ่งก็หมายความว่าจะไม่กักแล้ว
จะไปบอกรักลุงตู่กัน
จะไม่กักนะคุณจะไม่กักบอกฮักลุงตู่นะฮะ
ก็พอนายยกรัฐมนตรีหมุนร่มมาดูข้อความแล้ว
ก็ตกใจบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่า
ผมมาลงการเมืองตรงนี้อีกในพื้นที่นี้

ก็คือมาพบพี่น้องประชาชนจริงนะครับ

ส่วนความเคลื่อนไหวในการเดินหน้าคารวะแผ่นดินของรอปช.
ก็คือรวมพลังประชาชาติไทย
ก็นายสุเทพเทือกสุบันผู้ร่วมก่อตั้งพัก
รวมถึงหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลหัวหน้าพัก
ก็ไปเดินย่านศรีลมเจริญกรุงบางรัก
ถือว่าเป็นวันที่ ห้า และสำหรับเมื่อวาน มีประชาชนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี โดยเฉพาะแม่ค้าขายขนมที่พอเห็นนายสุเทพก็รีบเอาขนมมาเลี้ยงทีมงาน ค่ะ
ทำให้นายสุเทพเนี่ยเข้ากอดแล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจ แต่ระหว่างที่ขบวนของนายสุเทพเดินทางมาถึงซอยสีเวียง
หน้าโรงแรมแชงกรีล่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
บริเวณหน้าโรงแรมแล้วก็ตะโกนเสียงดัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วอะไร ครับ
ฟังเสียงในช่วงนี้กันหน่อยนะฮะ

ก็โดนทุกวันนะครับ
การเดินคาราวะแผ่นดินส่วนผู้ชายเสื้อดำเมื่อสักครู่นี้นะครับ
บอกเป็นนักศึกษาก็เรียนเกี่ยวกับรัฐศาสตร์นะครับ
ก็มาถามนะฮะคุณลุงต่อสู้เพื่อประชาชนอย่างเต็มที่
แต่ตอนนี้หันกลับมาเล่นการเมืองแตกต่างกันอย่างไร
คุณสุเทพก็ตอบไปตอนนี้ยังไม่ถือว่าเราเล่นการเมือง
แต่เป็นการทำหน้าที่ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง
ผมก็เป็นคนเชียร์เหมือนพวกคุณนั่นแหละ
แล้วก็นักศึกษาคนนี้ก็ถามว่าอนาคตทางการเมืองของคุณสุเทพ
จะมีตำแหน่งอะไรทางการเมืองไหมนายสุเทพตอบว่า
ไม่มีเลยไม่มีตำแหน่งใดเป็นคนธรรมดาเหมือนคุณนั่นแหละ
เป็นกองเชียร์ก็เน้นย้ำแบบนี้นะครับ
แล้วก็คุณสุเทพก็พูดถึงเรื่องของ
คนที่มาป่วนในการเดินคาราวะแผ่นดินนะครับมีทุกวันจริง
แล้วคุณสุเทพบอกว่าชัดเจนว่าเป็นคนเดิม
เป็นหน้าเดิมสองคนที่มาก่อกวนที่ย่านเยาวราช
ยืนยันว่าไม่ใช่กลุ่มกปศนะฮะ
แล้วก็บอกว่าขอให้ทุกคนเปิดใจกว้างหน่อย
อย่าใจแคบซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้หวั่นไหว
และฝากถึงทีมงานอย่าตอบโต้นะครับ

ไปเดินคารวะแผ่นดินวันที่ หก ไปแถวประตูน้ำ
ส่วนวันพรุ่งนี้จะไปที่ภาคตะวันออก
จะเริ่มจากสการะสารสมเด็จพระเจ้าตากสินที่จันทบุรีเป็นที่แรกนะคะ

ก็คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพัก
มีกำหนดลงพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาในวันนี้แล้ว

พร้อมกับรับฟังความคิดเห็นประชาชนในพื้นที่
โดยจะเข้าศักระอนุสวรีเท้าสุรนาบรี
สาเหตุที่คุณหญิงสุดารัฐเลือกจังหวัดนครราชศรีมา
ในการลงพื้นที่ครั้งแรกเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะคาดว่าต้องการจะปรับภาพลักษณ์
ที่ถูกมองว่ามีฐานเสียงอยู่ในเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือเปล่า
ทีนี้ก็ต้องลงพื้นที่อีสาน
เพื่อให้เป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากขึ้น

คุณพ่อหรือว่าบีดาของคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์
เคยเป็นคนโคราชเคยเป็นอดีตสสโคราชแห่งนี้
ก็คือคุณพ่อสมพลเกยุราพันธ์นะ นะครับก็เหมือนกลับมาพื้นที่เดิมใช่ครับ
แล้วก็ใช้โซโลแกนบอกว่าลูกอีสานหลานย่าโม
ครับ นะฮะดูเรื่องการเมืองกันแต่เช้าเลยแบบนี้นะครับ